ค่ะ ความคืบหน้าของคดีใช่ไหมคะ ก็จริงๆตามตลอดเลยนะคะ
ตามกับทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจปอทนะคะ โทรตามตลอด
เอาจริงนะแต่ว่าเข้าใจว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีคดีความเยอะแต่เราเองอะคือกวางพูดมาตั้งแต่แรกว่ากวางอยากให้เรื่องนี้เป็นคดีตัวอย่าง
เพราะมันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากกับโซเชียลกับการพิมพ์อะไรแบบนี้นะคะ
แต่ด้วยความที่เราก็เข้าใจในมุมเขาแหละว่าว่ายังมี งานที่ยังต้องทำเยอะมันเป็นกองพะเนินนะคะ
แต่ว่าเราก็พยายามจะติดตามความคืบหน้าเข้าใจว่าในเร็วๆนี้
น่าจะเริ่มส่งมาที่สอนอได้แล้วค่ะ
โทรถามผู้กองเองเลยค่ะมีเบอร์คือโทรถามเองเลยว่า

คือที่ได้รับคำตอบมาจะเป็นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ก็ได้รับคำตอบว่าก็อีกไม่นานที่ได้รับก็คืออีกไม่นาน
แต่ว่าในส่วนของหลักฐานบางทีความไม่อยากจะพึ่งแล้ว
ทางไหนบ้างที่ที่เขียนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเอาเป็นว่าเข้าใจพยายามเข้าใจดีกว่าว่าว่า
โอเคเขาก็มันมีคือเรื่องโซเชียลเดี๋ยวนี้
มันมีคนที่มาฟ้องร้องเรื่องนี้เยอะนะคะก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องใช้เวลา
ในระยะหนึ่งแต่ว่าถ้ามันนานมากกวางคิดว่า เออเราก็ต้องมีวิธีที่ให้เขาช่วยเร่งดำเนินการหน่อยได้ไหม
เพราะไม่งั้นคือเหมือนคนที่ทำผิดเขาก็ลอยนวลอย่างเงี้ยเหรอแล้วถ้าลอยนวลอะ
อย่างเคสกวางเนี่ยมันมันมันเห็นชัดมากถูกไหมคะแล้วมันมั่วมากเนี่ย
คือเรากลัวตรงนี้ว่าคนนี้แบบอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เราพิมพ์อะไรมั่วไปก็ได้บอกจะฟ้องแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ถูกดำเนินคดี

ที่ปล่อยข่าวแล้วก็เขียนข้อความที่มันแบบมุ่ง

ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ

เพราะว่าต้องบอกว่ากวางออกมาเคลียร์ตั้งแต่วันนั้น

ฟองก็จริงก็ไม่ได้เครียดอะไรแบบมากมาย
เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็มันมันก็
สำหรับตัวกวางรู้สึกว่ามันจบไปตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นแล้ว

คนให้กำลังใจเราแบบเยอะมากเข้าใจเรา

อะอยากเห็นว่าพอแบบมี
รื่องนี้ขึ้นมา มันก็เหมือนกลายเป็นผลดีเหมือนแบบคนรู้จักเรามากขึ้น แต่ว่าอาจจะติดตามผลงานเรามากขึ้นด้วยใช่ไหม ค่ะก็

เราก็ต้องเลือกที่จะมองด้านบวก
ใช่ไหมคะชีวิตเราต้องมองด้านบวกเราจะได้มีความสุข
เรามองอะ เราทำงานในสายนี้มีคนรู้จักเรามากขึ้น
ซึ่งก็เป็นผลดีก็ขอบคุณกับทุกคนเลยค่ะ
แบบว่า follower ค่อนข้างแน่นเลยตอนนี้ ก็ก็

มันทำให้เราแบบว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วมีงานขึ้นแล้ว
มากขึ้นแล้วมีงานเข้ามาเพิ่มขึ้นไหมมันเกี่ยวด้วยไหม เออ

เหมือนแบบเออคนได้รู้จักเรามากขึ้นว่า
อ๋อมีผู้กำกับคนนี้ที่ทำงานด้านนี้
คนก็เริ่มมาดูในผลงานของเรา

แต่สิ่งที่มันมันตามมาแล้วกวางว่ามันดีคือ

คนที่เห็นเวลาเราได้อ่านข่าว

แล้วอย่างตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าหลังจากนี้จะแบบต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นไหมอะไร
ระวังไหมเหรอก็ระวังมากขึ้นนะคะ

มันมีความเสี่ยงที่คนจะไปตีความในด้านอื่นได้หรือเปล่า
มันไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเราก็ happy แบบว่าไม่